เรื่องเล่านี้มาจากพี่หนิงปณิตาของเรา
เนี่ยมีข่าวเมาส์ข่าวลือออกมาว่าพระนางคู่นี้เนี่ย

เดินหน้าถ่ายทำกันอยู่ใช่ไหมไม่รู้ว่าแอบมีกลิ่นความรักลอยมาหรือเปล่า
เพราะเหมือนจะมีพระนางพระเอกนางเอกเนี่ยเขาซื้อของขวัญให้กัน
ซึ่งพระเอกที่ว่านี่ก็คือมิคทองระยาค่ะหนุ่มหล่อคนนี้
ซึ่งตอนนี้เขาก็โสดด้วยคุณผู้ชมแล้วเมาส์กันว่าหนุ่มมิกเนี่ยนะ
ซื้อรองเท้าให้น้องเปรี้ยวทัศนียานางเอกของเรื่องคือซื้อให้จริงนะ
ไม่ได้เป็นฉากในละครละครเลยพี่หนิ่งบอกว่าเอ้างงสิงานนี้
หรือว่าเรื่องนี้จะมีอะไรในกอไผ่หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปฟังพี่หนิงเมาส์มอยกันหน่อยค่ะ
คือมิ้งเองก็จะเป็นแบบว่าจะเรียกว่าเป็นพี่โตในช่องก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ที่จะคอยดูแลแบบว่าน้องน้องอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้หนิงก็ไม่รู้ว่าถึงขั้นแบบว่า
เออให้ตั้งสามหมื่นห้าหนิงก็อยากได้เหมือนกันนะ
ค่ารองเท้าเขาไม่รู้ไปตกลงกันที่ไหนยังไม่เคยได้จากเขาเลยอะ
แล้วเดี๋ยวนี้ก็ คุยกับเองอันนี้พูด อันนี้ต้องถามเขาเองต้องถามเขาเองเลย
ตั้งสามหมื่นห้าเนี่ยแล้วพี่หนิงทิ้งบอมไว้แบบนี้เราเองก็ต้องตามต่อใช่ไหมคุณผู้ชม
ก็ไปถามหนุ่มมิคเขาหน่อยว่าเฮ้ยจริงหรือเปล่า
ที่เขาว่าหน้านุ่มมิกเนี่ยทุ่มเงินเป็นหมื่นซื้อรองเท้าให้น้องเปรี้ยว
แล้วคำตอบนั้นออกมาเป็นไงรู้ไหมคุณผู้ชม
หนุ่มมิกเนี่ยซื้อให้จริงค่ะ
และราคารองเท้าก็คือสามหมื่นห้าพันบาทคุณผู้ชม

แล้วให้กันเนื่องในโอกาสอะไรไปฟังหนุ่มมิคเขากันเลยจ้ะ

ถ้า ลดได้ ปริมาณนี้ในเวลาสองเดือน
ถ้าคุณทำได้คุณอยากได้อะไรบอกเลยผมได้หมด
อะไรอย่างเงี้ยผมก็พูดไปเล่นแล้วสรุปเขาทำได้จริง
เขาทำได้จริงเราก็เลยต้องโดนครับ

ไม่ได้จีไม่ได้จีทำตามสัญญา

ว่าผมไม่ควรท้าใครเขามั่วซั่ว